ค่ะนี่คุณผู้ชมก็ทักทายกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ
ในวันหยุดแบบนี้ดูข่าวไปด้วยติดตามข่าวสารไปด้วย

ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์
หนุ่มศรีราชาเขามีการออกมาไลฟ์
ยกมือไหว้เลยนะขอโทษสังคม

แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาติดมาจากไหน
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาค่ะว่า
ที่เขาติดมาเนี่ยเขาไปพื้นที่ที่พัทยามาหรือเปล่า
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่ศรีราชา

สวัสดีครับผมนะครับเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิดนะครับผม
ก็มีคนทักมาถามผมเยอะมากนะครับว่า
ผมติดเชื้อโควิดได้ยังไงนะครับ
ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าผมติดเชื้อโควิดมาได้ยังไงนะครับผมเนาะ
ผมก็ใช้ชีวิตในศรีราชาปกตินะครับ
ผมก็ใช้ชีวิตในศรีราชาปกติก็ไม่ได้ไปไหนมานะครับ

ผมทำให้คนไหนที่เดือดร้อนผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ตัวว่าผมไปทำอะไรหรือไปที่ไหนมาบ้างนะครับ

ผมก็ไม่อยากเป็นนะครับ ขอร้องครับ อย่ากดดันกันให้มากเลยนะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะนะครับ

ผมก็คนทำงานคนทำมาหากินเหมือนทุกคนนะครับผมนะครับ

ถ้าใครมีอะไรอยากถามผมให้ทักมาถามตรงๆนะครับ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมคือเอาจริงที่เราไม่ได้เบลอหน้า
คือเขายินดีที่จะเปิดเผยหน้านะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเผื่อใครไปสถานที่ต่างที่เป็นที่เดียวกับเขา
แล้วก็จำหน้าเขาได้ก็จะได้รู้
แล้วเขาก็เล่าไทม์ไลน์การใช้ชีวิตที่ทำงาน
การใช้ชีวิตตอนที่อยู่ที่อำเภอศรีราชาให้ฟัง
บอกว่าจริงเขาใช้ชีวิตอยู่ในศรีราชาส่วนใหญ่นะ
แล้วยืนยันว่าไม่ได้ไปพัทยาแบบที่เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้

คือสักประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ธันวาคม
เขาเริ่มมีอาการมีไข้ตัวร้อนอ่อนเพลียเริ่มเจ็บคอ
แล้วก็เลยไปตรวจที่คลินิกแถวเกาะลอย
ทีนี้ หมอวินิจฉัยค่ะว่าคุณเป็นไข้หวัด
ไข้หวัดธรรมดานี่แหละกินยาตามปกติ
คือตอนนั้นเขาบอกว่ายังแซวอยู่เลยนะ

แต่ก็ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ยังพูดกับเพื่อนอยู่เลยทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปกินหมูกระทะ
กินตำถาดใช้ชีวิตตามปกติเลย
ไปเดินหน้าโรบินสันกินข้าวร้านแถวปากซอย
จนวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมค่ะคุณผู้ชมเขามีอาการไข้คือเป็นๆหายๆ
อันนี้เริ่มแล้วกินอะไรไปเริ่มไม่รู้รสชาติ
ไม่ได้รับกลิ่นแล้วจมูกไม่ได้รับกลิ่น
ขนาดดมหมาล่าเนี่ยเขาบอกว่าความจริงกลิ่นมันแรงถูกไหม
แต่ว่าเขายังไม่ได้กลิ่นเลยกินพริกเนี่ยไม่รู้สึกเผ็ด
เริ่มแปลกใจแล้วแล้วก็มีอาการหอบเหนื่อย
แต่เขาก็ยังไปทำบุญที่วัดหลวงปู่ฮกที่บ้านบึง
หลังจากนั้นก็มาตรวจที่โรงพยาบาลสมเด็จบรมราชเทวีณศรีราชา
แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาก็นอนพักที่ห้อง
แล้วโรงพยาบาลโทรมาโทรมาแจ้งบอกว่า
คุณคุณติดเชื้อโควิดสิบเก้านะ ทีนี้ โรงพยาบาลก็ส่งรถมารับ ครับ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
ก็มีการขอโทษแบบนี้ค่ะ
คือเขาไม่รู้จริงว่าเขาไปติดมาจากที่ไหน
แล้วพอเขากล้าเปิดเผยหน้าแบบนี้ไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก

นี่ถือว่าคุณกล้าออกมาเปิดเผยกล้าออกมาบอกความจริง
นี่ดีมากเลยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาหายเร็ว
แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะ คือผู้ชายคนนี้เขาก็ไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง
ก็แจ้งอาการบอกว่าอาการเขาเหมือนคนปกติทั่วไปเลย
แค่รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้แต่ไม่มีไข้
จมูกยังไม่ได้รับกลิ่นลิ้นไม่รับรสเหมือนเดิม
แล้วก็ขอโทษบอกว่าอย่ากล่าวโทษคนที่ติดเชื้อเลยมันไม่มีใครอยากเป็นหรอก
อยากให้ทุกคนช่วยป้องกันตัวเพื่อลดการแพร่เชื้อดีกว่า
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะเรื่องของการป้องกันตัว
แต่หลายคนรอคอยเหมือนกันนะเรื่องวัคซีน
เพราะว่าตอนแรกทางเสียหนูคุณอนุทินบอกว่าวัคซีนจะมา
คือประมาณมิถุนา แต่ล่าสุดคือข่าวข่าวดีออกมาว่าวัคซีนจะมาเร็วขึ้น ครับ
จะมาประมาณช่วงต้นปีนี้สักเดือนประมาณกุมภามีนาเนี่ยสิบเจ็ดล้านโดสก่อนนะคะ
ก็เป็นผลดีจากที่คุณหมอยงออกมากระตุ้นรัฐบาลด้วยนะครับ
ให้หาช่องทางให้วัคซีนมาเร็วๆค่ะ